ไปดูตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้สภานิสิตนักศึกษาสามมหาวิทยาลัยออกแถลงการนะครับ
แสดงท่าทีต่อเหตุการณ์เรื่องการชุมนุมที่เกิดขึ้นณขณะนี้
ตามเอกสารนี่เลยครับท่านผู้ชมครับที่หน้าจอนะครับ
สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสภานักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และสภานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ออกแถลงการร่วมกันต่อเหตุการณ์การชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
โดยเรียกร้องไปยังหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม
ต้องให้ผู้ต้องหามีสิทธิ์ในการติดต่อกับทนายความได้
ไม่จับกลุ่มเพียงเพราะต้องการให้การชุมนุมยุติลงหรือเพียงเพื่อขัดขวาง
ไม่ให้แกนนำผู้ชุมนุมดำเนินกิจกรรมทางการเมืองต่อไป
พร้อมกับขอให้มหาวิทยาลัยที่นักศึกษาถูกจับกลุ่ม
ช่วยเหลือนิสิตนักศึกษา เพื่อให้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะไม่มีบุคคลใดต้องถูกจับกลุ่มเพียงเพราะว่ามีความเห็นต่าง
แล้วก็ยังมีท่าทีว่าการสลายการชุมนุมเพื่อขอคืนพื้นที่
คือจากเบาไปหานักเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง
รวมทั้งระบุว่าไม่ควรให้ผู้ใดนำเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น
บิดเบือนหรือใช้ปลุกระดมมวลชน
เพื่อให้เกิดความรุนแรงหรือกระทบกระทั่งระหว่างกัน
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียเหมือนกับในอดีตเกิดขึ้นอีก
นี่เป็นท่าทีของสามมหาวิทยาลัยนะฮะของสภานิสิตเขา

ทีนี้ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ในพื้นที่จังหวัดอื่นกันบ้างนะคะ
เหนือจากในกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีนักศึกษา
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูภาพที่ทางออกประตูหนึ่งของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นก็จะมีกลุ่มนักศึกษา
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุระนารีนะคะ
ไปรวมตัวแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์
สนับสนุนการเคลื่อนไหวของคณะราษฎรหกสาม
ที่เคลื่อนไหวกันอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
รอปภของมหาวิทยาลัยก็นำเหล็กมากั้น

ก็คือให้นักศึกษาที่มาชุมนุม
นุมได้นะคะให้รวมตัวอยู่เฉพาะพื้นที่ที่อนุญาต

เพื่อให้รถยนต์สามารถวิ่งได้ด้วยหนึ่งเลนแบ่งพื้นที่แบบนี้ค่ะ
ก็เลนส์หนึ่งให้กลุ่มนักศึกษาแสดงออกแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์
อีกเลนหนึ่งก็ให้รถได้วิ่งได้
แก่นำก็พานักศึกษาชูมือสามนิ้ว
ใช้โทรโข่งประกาศโจมตีการบริหารรัฐบาลการบริหารประเทศของรัฐบาลนะคะ
แล้วก็มีการขับไล่นายกรัฐมนตรีสวนะคะ
เรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวแกนนำ

มีการเขียนป้ายแสดงพลังโจมตีรัฐบาลอยู่หลายเรื่องนะคะ

มีตำรวจสพโพกลางทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ประมาณสิบนายได้มาเฝ้าสังเกตการณ์
นี่ค่ะแล้วก็ดูแลความปลอดภัย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอนุญาตนะคะ
อนุญาตให้ใช้พื้นที่ชุมนุมได้ในช่วงเวลาสั้น
คือสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ดังนั้นนักศึกษาก็สลายตัวกันไป
ในช่วงเวลาหกโมงเย็นที่ผ่านมา
เดี๋ยวพาไปดูกันต่อที่ขอนแก่นค่ะ
ที่หน้าตึกอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เมื่อช่วงสามโมงเย็นที่ผ่านมา
นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช้ชื่อว่ามขจะไม่ทน
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่น้องชาวมข
และประชาชนที่ตกเป็นผู้ต้องหาทางการเมือง

ก็ทยอยมารวมตัวกันตามนัดหมายนะคะ
ก็มีแก่นนำค่ะนายธนพลเดิมธรรมรำ
ก็เป็นแก่นนำกลุ่มขอนแก่นพอกันที
ก็นี่นะคะคนนี้ก็มีการปราศัย
แสดงความคิดเห็นทางการเมือง

เรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกลุ่ม
ต้องการให้ทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเจรจาขอปล่อยตัว
นักศึกษาที่ถูกจับไปทั้งหมด
แล้วก็มีการแสดงพลังชูสามนิ้ว
เรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นนำผู้ชุมนุม

ก็มีการดูแลความปลอดภัยนะคะ
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นมาดูแล
รอปภของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มาดูแล
บรรยากาศก็เป็นการเคลื่อนไหวด้วยความสงบเรียบร้อยค่ะ

มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีความเคลื่อนไหวของนักศึกษา
รวมตัวกันที่ใต้ตึกยุทธศาสตร์นะคะ
หลังจากตำรวจจับกลุ่มนายประสิทธิ์
แก่นนำนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่ร่วมประสัยในการชุมนุมของกลุ่มคณะราษดร
นักศึกษาก็เลยมองว่าเป็นการจับกลุ่ม
โดยใช้อำนาจมิชอบนะคะ
นักศึกษาก็เลยมารวมตัวกันอย่างที่เห็น
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษารองศาสตราจารย์ในแพทย์อำนาจอยู่สุข
ก็ได้มีการเชิญตัวแทนนักศึกษาไปคุยกันในห้องประชุม
ตัวแทนนักศึกษาเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยแสดงจุดยืน

เนื่องจากว่านายประสิทธิ์เองเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
จากการคุยกันเนี่ยค่ะผู้บริหารไม่ได้พูดคุยถึงแนวทางในการช่วยเหลือค่ะ
ก็ได้แต่ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าก็ต้องดูเรื่องของการกระทำ
ว่าถ้าเกิดเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ก็ต้องถูกดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทีนี้ค่ะแนวทางในการเคลื่อนไหวต่อไป
นักศึกษาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประเมินสถานการณ์กันแบบวันต่อวันนะคะ

แต่ย้ำว่าถ้ารัฐใช้ความรุนแรง
จะมีการยกระดับการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ข้อมูลว่า
คือทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไม่ได้ขัดข้องนะคะ
ถ้านักศึกษาจะมารวมตัวกันจะมาชุมนุมกัน
แต่ต้องอยู่ภายใต้ระเบียบของทางมหาวิทยาลัย
แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยค่ะ